ส่วนเรื่องนี้ค่ะแหมของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
มอบให้กับแก๊งตุ๊กแก๊งนี้ค่ะ
เขามีหลักฐานชัดเลยนะคะที่ไปขโมยรางรถไฟค่ะ
เขาบอกดูสิคะเขาเป็นแก๊งเป็นเขาเรียกว่าแก๊งตุ๊ก
ก็จะมาเลือกเหล็กรางรถไฟคือเลือกเลยนะแล้วก็ขโมยขโมยไปอย่างนี้
นี่กลางวันแสก หลักฐานมันชัดมาก
สำหรับแก๊งแก๊งนี้เพราะว่าจะแจ้งความดำเนินคดีนะคะแก๊งตุ๊กตุ๊กอะค่ะ แจ้งความให้เลย
ใช่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ธันวาคมค่ะ
นี่นะคะแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเขาก็เลยเตือนว่า
ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปขโมยบ้าง ครับ
ใครจะลอกเลียนแบบไปขโมยเหล็กลางรถไฟขโมยสายเคเบิ้ลหรืออะไรต่างเนี่ย
เขามีกล้องวงจรปิดนะคะเขามีพนักงานเฝ้าระวังอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
นี่ค่ะแล้วภาพมันชัดไงเห็นไหม ยกไปเลยเหล็กรางรถไฟโอ้โห
แล้วเอาไปขึ้นรถตุ๊กที่จอดอยู่ตรงนี้

ใช่ค่ะมันก็หนักนะคะไม่ได้ง่ายนะคะมีความพยายามในการขโมย
คุณสิริวัณรักษัตริย์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามคลิปนี้เลยค่ะ
นี่มีคนมาช่วยเห็นไหม ก็เลยใช้ว่าเป็นแก๊งไง

โอ้โห นี่ค่ะแล้วเอาขึ้นรถไป
มันก็กล้าเนอะ เหตุการณ์เนี้ยมันคือข้างวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร
ครับคุณสิริวัลลงพื้นที่ไปเห็นไหมคะ
จุดเดียวกันกับคลิปเมื่อสักครู่เลยอะค่ะ เขาจะกองไว้ตรงนี้
เยอะเลยเป็นเหล็กรางรถไฟ
คนที่มาก่อเหตุขโมยเลยมีเวลาเลือกไง
เดินนั่งยองเลือกดูจะยกเหล็กอันไหนไปดี

ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังว่า
เหล็กมันก็วางกองแบบนี้มาสักสองเดือนได้แล้ว
แล้วเมื่อกี้คุณสิริวัลนี่ทำท่านี่มุมเดียวกันเลยเหมือน มุมเดียวกันจริง

ชาวบ้านบอกว่ามันก็ไม่ได้มีใครมาขโมยนะครับ

ชาวบ้านเขาก็พักผ่อนอยู่ข้างทางรถไฟบอกว่า
แต่ดึกจะเห็นว่ามีคนมาตัดเหล็ก
แล้วยกเอาไปกองไว้ข้างทางอืม
แล้วก็เอาสามล้อมายกไป
บางวันเห็นคนร้ายมาขโมยแบบกลางวันแสก

แถวนี้มีคนเร่ร่อนเยอะอะค่ะชาวบ้านบอก ครับ มันขโมยของหลวงมันไม่ได้ ใช่ไหมถึงเราเก็บของเก่าเก็บขวดเก็บแก้วขายแล้วก็ไม่ได้ว่าแบบว่าเราไปเอาเก็บของ หลวงมาขายใช่ปะเราก็ไม่กล้าเอาเอออย่างนี้พี่ก็ พี่ก็บอกว่าแฟนดูสิน่ะดูมันแบก กลางวันแสกๆเลยนะคะ กลางวันก็ทำกลางคืนก็ทำ
อุ้ยป้าโดนเมื่อวานซืนเนี่ย
ทั้งตังค์ทั้งโทรศัพท์สองเครื่อง
ลูกสาวบอกว่าโอ้แม่กลับไปอยู่บ้านเถอะ
เดี๋ยวแม่ขอใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ก่อน
บอกดีนะเหล็กมันไม่ทับตาย
เอาความพยายามของคุณไปทำอย่างอื่นดีไหมล่ะ
พยายามทำในสิ่งที่มันดีดีไหมล่ะ
นี่โอ้โหพยายามยกเหล็กรางรถไฟไปแบบนี้

ไปทำอย่างอื่นเถอะที่มันเป็นเรื่องดีอะค่ะ

มันบันทึกภาพเอาไว้ได้หมดสิ่งที่คุณก่อเหตุนะคะ

ทางวัดมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
เห็นพฤติกรรมรูปร่างหน้าตาคนร้ายชัดมาก
เห็นรถตุ๊กที่ใช้ก่อเหตุเลย

เห็นหน้าค่าตาชัดเห็นทะเบียนรถรถตุ๊ก

คนแถวนั้นบอกประจำเลย
ไอ้คนนี้เห็นหน้าเป็นประจำ
มาขอน้ำที่วัดดื่มมาขอข้าวที่วัดกิน

ดูวิ่งวิ่งอยากให้ตำรวจจับให้ได้นะคะ

มาก่อเหตุกันแบบกลางวันแสกไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ

คนเดียวเลยใช่ไหมทำกันกี่คนคะเนี่ย

ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า

กลางคืนเนี่ยเขาจะมาไขก่อน

คนในชุมชนในชุมชนในวัดอย่างคือ

ใช่ใช่ อยากให้ตำรวจจับให้ได้ไหม?

แต่ตอนนี้เวลามีเวลามันมาเนี่ย

ก็จะไลน์ไปหาเขาว่ามันมาแล้วนะ

แต่จังหวะเขามาเนี่ยมันจะสวนกันตลอด

ใช่แต่วันนั้นมาเจอมันเห็นก่อนมันเลยวิ่งหนี
แต่คุณเชิดศักดิ์บอกว่าเขาก่อเหตุคนเดียว

ผมว่าถ้าเกิดพี่ตุ๊กคันนี้นะ

แต่ถ้าเกิดว่าโอ้เราก็ไม่รู้เรื่องหรอก

แต่อีกภาพหนึ่งมันเห็นคนช่วยแบกเหล็กลางรถไฟด้วยไงคะ
คือถ้าเกิดฟังจากจากพี่คนเมื่อกี้

ค่ะพอเห็นยกเหล็กมาก็เลยไปช่วยเอาขึ้นรถอย่างนี้เหรอ?

ไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกเป็นว่าเป็นแก๊งตุ๊ก

สำหรับข่าวนี้ทีมข่าวใช้คำว่าแก๊งตุ๊กตุ๊ก

เพราะว่าพี่ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
นายคนนี้จะจ้างรถตุ๊กมาบ่อยมาก

ใช่ เพราะฉะนั้นโชเฟอร์ตุ๊กแต่ละคัน

เขาจ้างมาขนของเขาก็เขาก็มาส่งผู้โดยสาร

ถ้าพี่ไม่รู้เรื่องพี่ต้องรีบไปพบตำรวจนะคะ
เพราะว่าตำรวจสนปทุมวัน
ตำรวจรถไฟนพวงศ์กำลังตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอยู่

ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วก่อเหตุกี่คนกันแน่
แต่ตัวการหลักเนี่ยที่เข้าไปตัดเหล็กยกเหล็กอะไรออกมา

ผมเชื่อว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจก็ตามรวบได้
คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าก็คงจะได้ของขวัญปีใหม่นั่นแหละ